หัวอกคนเป็นแม่ลูกชายเจ็ดขวบ
กรีดลงมาแล้วมันเหมือนกับโดนก้อนผมจนแหว่งอะค่ะ นี่คือคำถามของแม่คือเอ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น อาค่ะ

แล้วอยากให้คุณครูตอบคำถามนี้หน่อย
ทีนี้คุณแม่ของน้องวัยเจ็ดขวบเขาไม่สบายใจ
บอกว่าถ้าเกิดว่าลูกโดนแกล้งแบบนี้มาจากโรงเรียน
เราแจ้งทางโรงเรียนแต่ว่าโรงเรียนเงียบ
ตอนแรกที่แจ้งเนี่ยก็เหมือนโรงเรียนจะไปตามให้นะ
แต่ตอนโทรติดต่อไปตอนไลน์ไปก็เงียบ
วันต่อมาแม่บอกนะว่าไปถึงโรงเรียนเลย
แต่ว่าไม่ได้คุยกับคุณครูคนนั้นได้คุยกับครูอีกคนนึงแทน
ทั้งที่ลูกชายวัยเจ็ดขวบของแม่บอกนะ
ว่าใครเป็นคนทำแต่โรงเรียนบอกว่าไม่มีหลักฐาน
แม่ก็เลยบอกว่าโอ้โหคุณครู
ช่วยแจ้งผู้ปกครองรุ่นพี่คนนั้นหน่อยได้ไหม
ผู้ปกครองรุ่นพี่ให้เขาช่วยถามให้หน่อย
ว่ายังไงจะได้หาทางออกเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเด็กอีก
แต่สิ่งที่คุณแม่บอกว่าโดนครูถามกลับมานะ
ครูถามกลับมาว่าคุณแม่ ถ้าลูกคุณแม่โดนกล่าวหา
โดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรเนี่ยคุณแม่จะรู้สึกยังไง
อ้าวแม่ก็เลยบอกว่าโอ้โหนี่หัวลูกฉันเป็นแบบนี้
คือยังไม่พอใช่ไหมต้องมีหลักฐานอะไรอีกใช่ไหม
คนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
แล้วทีมข่าวของเราเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกับคุณแม่
คุณแม่เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยนะบอกว่า
คุณยายเนี่ยโทรมาบอกก่อนว่าหัวของลูกเนี่ย

คุณครูบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาหาตัวคนทำ
แล้วเดี๋ยวจะโทรมาแจ้งว่า
ว่าเจอน้องคนที่ทำไหม
ครูขอเวลาก่อนเพราะว่าน้องร้องไห้
ทีนี้แม่ก็เลยบอกไปว่าแม่อยากให้โรงเรียนจัดการ
เพราะว่าโรงเรียนคงจะจัดการได้ดีกว่า
ทีนี้ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่รอคำตอบจากทางโรงเรียนจนถึงสี่โมงเย็นนะ
เอ๊ะทำไมคุณครูไม่โทรกลับไม่ตอบกลับ
เมื่อวานนี้ค่ะวันศุกร์แม่ก็เลยตัดสินใจไปถามคุณครู
พอไปถึงที่โรงเรียนเนี่ยอย่างที่ดิฉันเล่าในโพสต์ไง
คุณครูบอกว่าจะไปกล่าวหาเขาก็ไม่ได้
จะต้องมีหลักฐานคือหลักฐานในที่นี้ของคุณครู
หมายถึงคุณแม่มีหลักฐานเหรอ?
คือคัตเตอร์อันนั้นที่ทำให้ลูกผมของลูกคุณแม่เป็นรอย

ถามหาหลักฐานจากแม่นะ เออ ใช่
แม่ก็เลยงงกับคำพูดของคุณครูไง
ทั้งที่ลูกแม่จำได้เลยว่ารุ่นพี่คนไหนเป็นคนทำ
ลูกบอกได้เลยนะว่าพี่ที่ทำเนี่ยเรียนอยู่ชั้นนี้ชื่อ นี้ อืม
แม่ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้เป็นหลักฐานที่สภ.สัตหีบ
ต้องการหาตัวรุ่นพี่ที่ลงมือทำลูกชายแม่เนี่ยนะคะ
อะเดี๋ยวฟังตอนที่คุณแม่เล่าค่ะ
สาเหตุอันนี้อันนี้สาเหตุที่ต้องแจ้งความนะ
คือจริงไม่อยากให้มีเรื่องอะไรอย่างนี้เลยนะ
เพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบเด็กเล่นกัน

โรงเรียนบอกว่า ไปกล่าวหาเขาไม่ได้นะคุณแม่
เราไม่มีหลักฐานเราต้องรู้ว่าเป็นคัตเตอร์
หรือว่ามีดโกนหนวดอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เลยถามว่าฮะ ต้องไปหาหลักฐาน
ก็เลยงงกับครูพูดทำอย่างนี้ได้ยังไง
เออเลยก็เลยขอร้องอะโอเคงั้น
ไม่มีหลักฐานแต่ว่าประสานงานกับพ่อแม่ของน้องได้ไหม
ให้มาคุยกันให้เพื่อมาหาทางออกแล้วก็ป้องกัน
แล้วก็ให้พ่อกับแม่สอบสวนว่า
ใช่ไม่ใช่ จริงไม่จริง ถ้าใช่

ต้องสอนน้องให้ถูกวิธีถูกทาง
ว่าห้ามทำอีกว่ามันผิดทำแบบนี้เล่นแบบนี้
เขาก็บอกแค่
ประสานงานไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีหลักฐาน
นี่ไงที่แม่ไปสพสัตหีบเนี่ยนะคะ
ตำรวจถามนะแม่แม่จะเอาเรื่องเด็กคนที่ทำลูกแม่ไหม
แต่แม่ก็บอกไงว่าจุดประสงค์แม่ไม่ได้จะเอาเรื่องรุ่นพี่ที่ทำลูกชายแม่
คือแม่เข้าใจว่าเด็กเล่นกันแต่ว่าอันนี้มันเล่นกันแรงเกินไป
สิ่งที่แม่ต้องการคืออยากให้โรงเรียนเนี่ยเป็นกลางเป็นกลางกับทั้งสอง
ฝ่ายเลยประสานงานได้ไหมล่ะให้ทางฝั่งคุณแม่ที่เป็นแม่เด็กผู้เสียหายกับ
ทางฝั่งผู้ปกครองของรุ่นพี่ที่มาทำน้องเนี่ยมาคุยกันหน่อยจะได้หาวิธี
ป้องกันจะได้หาวิธีการแก้ไขหาทางออกที่ดีไม่ได้อยากให้มารับผิดชอบลูกแม่
เท่านั้นเท่านี้จ่ายเงินกี่บาทจ่ายค่าเสียหายเท่าไหร่แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ต้องการคือที่มาแจ้งความเอาไว้เนี่ยอยากให้เป็นหลักฐานแล้วก็ต้องการหาเด็กที่ลงมือทำเนี่ยให้แม่มาคุยกัน อืม อืมคือเอา จริงๆนะคะในในหัวใจของความเป็นแม่เนี่ยเราก็เป็นห่วงมากไปกว่านั้นถ้าเกิดใช้คัตเตอร์จริงๆ
ก็ฝากไว้ตรงทีอ่ะคือเหมือนว่าฝากเด็กไว้ที่โรงเรียนก็คาดหวังความปลอดภัยและทุกอย่างอย่างน้อยทางโรงเรียนถ้าให้ความยุติธรรมกับทุกทุกฝ่ายคุณแม่ก็น่าจะสบายใจด้วยใช่นะคะ